มาดูอีกหนึ่งคดีทางการเมืองนะคะ
คุณผู้ชมเรื้อรังกันมานานตั้งแต่ปี สองพันห้า
สำหรับคดีที่ธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกฤษดามหานคร
วงเงิน เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาท
เมื่อวานนี้ค่ะสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ
ก็มีคำพิพากษาออกมาแล้ว
ให้ยกฟ้องคุณทักษิณชินวัฒน์และให้มีการเพิกถอนหมายจับ
ซึ่งมีการออกหมายจับไปก่อนหน้านี้นะคะ
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เมื่อวานนี้มีการนัดอ่านคำพิพากษาคดีที่ธนาคารกรุงไทย
ปล่อยกู้สินเชื่อให้แก่กลุ่มกฤษฎามหานคร
โดยคดีนี้มีวงเงินทุจริตคือกว่า เก้าพัน ล้านบาท
คดีนี้มีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตกเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ก่อนหน้านี้สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
มีคำพิพากษาให้จำคุกจำเลยที่เกี่ยวข้องไปแล้ว ยี่สิบหก คน
เช่นอดีตกรรมการบริหารธนาคารกรุงไทยผู้บริหารระดับสูงในธนาคารกรุงไทย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อธนาคารกรุงไทยรวมถึงกลุ่มเอกชนเครือกฤษดามหานคร
พร้อมกับให้ชดใช้ค่าเสียหายประมาณหมื่นล้านบาท
คือให้มีการชดใช้ไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งคำพิพากษาคดีนี้นะคะ มีการกล่าวอ้างถึงบิ๊กบอสหรือซุปเปอร์บอส
เป็นผู้สั่งการให้ธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้สินเชื่อให้กับกลุ่มกฤษฎามหานครนั้น
มีความพยายามที่จะเชื่อมโยงไปถึงว่าบิ๊กบอสดังกล่าวเนี่ยคือคุณทักษิณชินวัตร
เมื่อวานนี้สารพิพากษายกฟ้องคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็ให้มีการถอนหมายจับคดีนี้
เหตุผลของการยกฟ้องคือการไต่สวนพยานโจทย์รับฟังได้ว่าพยานหลักฐานนั้นไม่เพียงพอที่จะรับฟังได้ว่า
ซุปเปอร์บอสหรือบิ๊กบอสคือคุณทักษิณชินวัตรหรือคุณหญิงพจมานณป้อมเพชร
เป็นเพียงการคาดเดาไปตามความเข้าใจของนายชัยนรงค์อินทรมีทรัพย์
ในฐานะผู้มีสิทธิ์ในการอนุมัติสินเชื่อดังกล่าว
คือคดีนี้มีสองคนนะคะที่ไม่ถูกสั่งฟ้องคือคุณชัยนรงค์อินทรมีทรัพย์กับคุณอุตมะสาวนายน
ทีนี้คุณชัยนรงค์มีการซัดทอดแล้วเข้าใจไปเองว่าบิ๊กบอสคือคุณทักษิณ
เพราะฉะนั้นศาลก็เมื่อวานนี้พิจารณาแล้วว่าบิ๊กบอสเนี่ยมันไม่ชัดว่าคือคุณทักษิณ
บอสไม่มีอยู่จริงนะคะในส่วนพยานของนายอุตมะสาวนายนศาลเห็นว่า
การพิจารณาอนุมัติให้สินเชื่อไม่ได้เกิดจากการถูกโน้มน้าว เพราะได้รับคำสั่งจากนายทักษิณ
พยานหลักฐานของโจทย์ที่ไต่สวนมายังไม่มีน้ำหนักรับฟังได้ว่า
นายทักษิณสั่งการผ่านจำเลยที่ สองถึงสี่ ให้อนุมัติสินเชื่อดังกล่าวให้กับกลุ่มกฤษดามหานคร
สำหรับคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้ทุจริตนับว่าเป็นคดีแรกจากทั้งหมด ห้า คดี ที่มีการพิพากษา ลับหลังจำเลย
ตามพรปวิธีพิจารณาคดีความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ที่มีการพิพากษารับหลังจำเลย
นายทักษิณตั้งทนายสู้เป็นสองคดีที่มีการพิพากษายกฟ้องนะคะ
ก่อนหน้านี้สารพิพากษาไปแล้วทั้งหมด สาม คดีด้วยกัน
คดีหวยบนดินสารพิพากษาจำคุกสองปีค่ะ
อันนี้สารดีกาพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา
คดีที่สี่คือปล่อยกู้ของธนาคารกรุงไทยให้กับกลุ่มกิจสดามหานครยกฟ้อง

คดีแปลงสัมปทานดาวเทียมเอื้อบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นค่ะ